ด้านหลังของเราเห็นขวดหลังคุณมณฤดี

โอ้เอาเหรอ บนเนี่ยนะ นี่เจอเป็นหลัก ฐาน
ใช่ก็เลยประติดประต่อเรื่องได้ไงว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้
เห็นไหมคะด้านหลังเนี่ยที่ลอยลอยอยู่
มองตอนแรกคิดว่าตายแล้วเอาจริงนะคุณผู้ชม
แล้วต้องให้เรือเรือที่ลอยอังคารไปช่วย
เดี๋ยวดูจังหวะนี้หน่อยละกันค่ะ
ขึ้นเห็นนะ ถอดกางเกงด้วยเนาะ อุ้ย นางไม่ขึ้นได้ยินใช่ไหม

แล้วท่าก็คือที่เห็นโผล่มาเหนือน้ำอันนั้นคือหน้า
แล้วก็มีมือช่วงแขนช่วงมือที่แบบ

อยู่อะค่ะ มันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้คือแม่น้ำบางปะกงนะ อ่าฮะ
ตรงท่าวัดหลวงพ่อโสธรนะคะคุณผู้ชมผู้หญิงคนนั้นคือนางสาวสิริขวัญ
อายุสี่สิบสองปีชาวบ้านเขาเห็นแหละว่าไม่รู้เธอเป็นอะไรอะ
ทำไมไปลอยพนมมืออยู่กลางแม่น้ำแบบนี้แล้วนี่ค่ะจังหวะเมื่อกี้ที่เรือลอยอังคารเนี่ย
ไปช่วยเหลือแล้วก็โยนชูชีพไปให้ไม่สนไม่สนค่ะ
ก็ยังลอยอยู่แบบนั้นไม่ยอมขึ้นจากน้ำอันนี้จังหวะที่เจสกีไปหานะ
คือขี่เข้าไปใกล้แล้วแล้วตอนไปถึงอะ
ตัวผู้หญิงคนนี้ก็ยังไม่ยอมขึ้นค่ะเจ้าหน้าที่ทำไงอะ
ต้องลากเลยคุณผู้ชมลากเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ให้ความร่วมมือ
คือเธอจะมายังไงเธอจะโยนอะไรให้ฉันฉันไม่สนใจ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ลากขึ้นมาบนเจสกีแล้วก็พากลับเข้าฝั่ง
นี่ตอนมาถึงที่ฝั่งแล้วนะ อุ้ยคุณ
แล้วเนี่ยคือคือเหมือนกับแบบ เอาตรงนะ ทิ้งตัว
คือที่ฉันพูดตรงนะตอนแรกนะถ้าเกิดว่าเราอยู่แถวนั้น
เราผ่านไปผ่านมาเห็นเธอลอย
เราก็ช็อกแล้วนะขออภัยนะดิฉันคงคิดว่าน่าจะเป็นศพหรือเป็นอะไรหรือเปล่า
ไงคือหลายคนก็คิดแบบนั้นแล้วก็ถามว่าแบบตายหรือยังตายหรือยัง
แต่นี่คุณผู้ชมดูสิคือเธอเคลื่อนไหวอยู่ได้
แต่สิ่งที่แบบนิ่งมากและแน่นมากคือมือที่พนมกันอยู่นะคะ
ไม่หลุดออกจากกันเลยอะ แล้วท่าที่นอนคือนอนแบบนอนขัดสมาธิอะค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาไอ้ที่คลุมเนี่ยเอาผ้ามาคุมร่างไว้ก่อน
เพราะว่าอะไรไม่งั้นมันอุจาดมากเธอเปลือยหมดเลย

แต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ เพราะว่าตอนคนที่เขาเห็นว่ากระโดดลงไปคน เลี้ยง เลี้ยงแล้ว

ไม่รู้ว่าไปอาศัยจังหวะตรงไหนในน้ำแล้วก็ถอดน่ะนะคะ
นี่พาไปที่โรงพยาบาลไปแบบนี้ค่ะ

คุณลุงเป็นเจ้าหน้าที่วัดหลวงพ่อโสธรคุณลุงบุญเลิศ
บอกว่าเห็นผู้หญิงคนนี้แกขับกระบะดำมา
แล้วก็มาจอดในลานวัดสักประมาณช่วงสี่โมงเย็น

ตอนแรกน่ะตัวคุณลุงบุญเลิศเจ้าหน้าที่วัดหลวงพ่อโสธรยืนยันนะ
เห็นว่าผู้หญิงคนนี้ยังสวมเสื้อผ้าครบ

ก็ถอดเสื้อผ้าจนล่อนจ้อนไปหมดเลย
แล้วก็ลอยตัวอยู่แบบนี้สักพักนึงเลยนะ
ขนาดเนรในวัดน่ะเนรตะโกนเรียกอะ
แบบโอ๊ยตัวเธอก็ไม่ยอมขึ้นนะคะ
พระเห็นพระก็ตะโกนโยมโยมโยม
ไม่ไม่ได้คือไม่ได้มีท่าทีแบบตื่นตนกตกใจหรืออะไรเลย
ท้ายที่สุดต้องแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วย
ค่ะแล้วถามว่าเธอเป็นอะไรอะ นั่นสิ
น่าจะเมาน้ำกระท่อมแหละเพราะว่าเจอเป็นขวดน้ำน้ำกระท่อม
รองเท้าผ้าใบของตัวเธอตกอยู่ที่ท่าน้ำ
นี่ไงหลักฐาน
น่าจะเมาเนี่ยค่ะเห็นไหมดื่มไปแบบหมดขวดแล้วเหลืออยู่แบบก้นๆนิดเดียวอะค่ะ
กู้ภัยต้องยกกำลังขึ้นมาช่วยเหลือเลยนะคะ
โอ้แต่มันน่าตกใจจริงนะ เออเดี๋ยวต้องไป
ต้องไปสอบต่อไงว่าสาเหตุก่อนที่จะมาดื่มน้ำท่อม